ดูเรื่องสภาพอากาศกันหน่อยค่ะ รายงานกันเข้ามาได้นะ ครับ
โอ้โหเมื่อวานนี้ที่บางบัวทองนนทบุรี

ใช่ค่ะอ่างทองก็โอ้โหต้นไม้หักขวางถนน
รวมถึงที่นี่ที่จะพาไปดูค่ะที่นครนายก
คุณคิดดูสิหน้าสถาบันกวดวิชา
เด็กเขาเรียนกันเป็นร้อยสายไฟมันขาดลงมา
แล้วไฟมันแป๊บแบบนี้ค่ะ

ลามฮะ เสียงอือน่ากลัวนะ ใช่ ไฟดูดไฟช็อตอะคุณสืบสกุลออกไป
เขียสายไฟ ใครก็กลัวค่ะ ไม่ไม่นะฮะ
นี่อยู่หน้าสถาบันกวดวิชาเลยริมถนนสายสุวรรณสอน

เด็กอยู่กันสักประมาณร้อยคนได้
ในสถาบันกวดวิชาสองคูหาที่อยู่ติดกันเนี่ยค่ะ
พายุฝนมันตกแรงไงแล้วตกหนัก
ทำให้สายไฟแรงสูงตกลงมาขาดเส้นหนึ่ง
แล้วมันเกิดไฟช็อตเป็นประกายไฟแบบนี้
เด็กก็กลัวติวเตอร์กวดวิชาก็กลัว
แต่เหตุการณ์นี้ไม่ได้มีใครได้รับบาดเจ็บนะ
เพราะว่าต้องรีบโทรบอกเจ้าหน้าที่การไฟฟ้า
ให้ตัดกระแสไฟแล้วก็เร่งแก้ไขค่ะ

เพราะว่าที่ถนนสายบ้านนาบางอ้อหน้าวัดทองหลางเนี่ย
ต้นไม้ใหญ่ก็มาล้มขวางเหมือนกัน
ดูสิรถราก็ผ่านไปไม่ได้

เขาให้ชาวบ้านเอ่ยเจ้าหน้าที่เอ่ย
มันค่อยตัดกิ่งไม้แล้วลากออกไปลากออกไป
เคลียร์เปิดถนนตรงนี้ได้
ภาพที่อ่างทองจะคล้ายกันกับที่นครนายกเลย
เพราะอะไรต้นสะดาวหักคุณผู้ชม
แล้วดูมันหักมาทับรถกระบะ
โอ้โหนั่นหลังคากระบะใช่ไหมที่พังเสียหายเนี่ย
ตรงนี้อยู่ตรงลานวัดท่าช้างที่อำเภอวิเศษชายชาญนะคะ
มีคนเจ็บจากเหตุการณ์นี้สองคนนะ
อาร์ตอายุสิบเก้าปีตรงหัวน่ะบวมโนเลือดไหลเลย
อีกคนคือในกอล์ฟอายุยี่สิบสามปี
คอหลังเนี่ยขยับไม่ได้เพราะว่าโดนกิ่งสะดาวมันฟาดเข้ามาให้
เจ้าหน้าที่ก็เอาตัวทั้งสองคนส่งโรงพยาบาลก่อนเลย
ถามเจ้าของรถค่ะในอ้วนรุ่งสว่างเล่าให้ฟัง
บอกว่ารถคันนี้จริงบรรทุกก้อนฟางสำเร็จรูปมา
จะเอามาเก็บที่ลานวัดแต่ว่าฝนมันตกหนักเหลือเกิน
บอกให้ลูกกับคนงานเอ้ยเองไปย้ายรถที่จอดอยู่
ตรงริมต้นสะดาวหน่อยพอไปถึงลมมันมาวู้
เสร็จแล้วปั๊บพัดมาจนต้นสะดาวหัก

มีคนเจ็บสองคนตอนนี้ถามว่าต้นสะดาวเป็นยังไง

อีกหนึ่งจังหวัดค่ะคุณผู้ชมไปดู
นนทบุรีที่บางบัวทองกันหน่อยละกัน

ลูกเห็บคุณเท่าปลายนิ้วก้อย

เขาบอกไม่น่าเชื่อเลยว่ามันมาเกิด
ลูกเห็บตกที่พื้นที่นี้นะฮะไม่เคยเกิดมาก่อน
ตกอยู่สักสิบนาทีได้มันก็หยุดตก
ชาวบ้านเขาถ่ายภาพเหตุการณ์เอามาโพสต์ลงโซเชียล
เมื่อวานคนที่บางบัวทองโพสต์กันเพียบเลยบอกว่า

ลูกเห็บแบบนี้เป็นครั้งแรกโอ้โหตกใส่หลังคาเสียงดังปกปักปกปักนะคะ
แต่คุณเดี๋ยวจะเอาให้ดูคลิปหนึ่ง
คลิปที่คุณพ่อต้องไปรับลูกชาย
แล้วฝนฟ้าขนองลมมันแรงมากอะค่ะ
เนี่ยอันนี้คือที่นนทบุรีนะ
เห็นเต็นต์ไหมเต็นต์นั่นน่ะ
แล้วดูสิต้นไม้ปลิวลมมาขนาดนี้ค่ะ
ทีนี้ทำยังไงต้องถอยรถไปจอดที่อื่น
แล้วเต็นต์เนี่ยเต็นต์นี้เต็นต์นี้สุดท้ายมันแบบมันพังลงมานะ
นี่โอ้โหอันนี้น่ากลัวมากคือพังใส่รถเลยนะ

นี่คือจอดอยู่นะฮะแล้วก็เต็นต์มันคลุมลงมาแบบนี้เลยนะฮะ
ใช่ค่ะโอ้ยนี่แหละก็เลยถามไงว่าแต่ละพื้นที่เป็นยังไงบ้าง
ฝนฟ้าตกมากไหมหยุดตกหรือยังส่งข้อความมาบอกกันได้นะคะ